มาแล้วครับแข้งซ้ายของเทพนรงค์
จังหวะเกี่ยวเททิ้งเลยครับแม่

ครับรายงานไปที่โอ้เอา แม่มีอาการครับโอ้ย หาครับซ้ำเข้ามาอีกทีครับทางด้าน เทพณรงค์ โอ้ยเจ็บแล้วครับต้นขาซ้ายครับอ้าว กับเพกซ้ำเลยครับ โอ้ วินาที ทองครับของเทพณรงค์ โอ้ย อือหือ โอ้โ ห โอ้โห อือหือโอ้โหต้องนับเลยครับ โอ้โหยุ่งแล้วครับเพชรวินิต โดนหั่นเข้าไปครับแดงเลยครับต้นขาซ้ายครับ โอ้ กระเพกเลยครับ เห็นบ่อแล้วครับทางด้านเทพณรงค์ อือหือ อือหือเอาละครับสม
ช่องแล้วครับเทพณรงค์ลงล่างพยายามจะเล่นงานพับในเลยครับ อือหือ อือหือโอ้โหดูครับ เออ เป็นห่อเลือดเลยครับขึ้นมา เอาละครับเทพณรงค์ยังใจเย็นอยู่ครับค่อยๆครับ อืมค่อยๆละเมียดเลยครับลงล่างเจอแค่ขวาสวน โอ้ยเอาอีกแล้วครับสะดุ้งครับ หันโอ้ยนับที่สองครับ โอ้ เสียนับ อืม
จากนี้อีกไม่ได้แล้วครับ โอ้โหยังลุกขึ้นมาครับยัง
ทนได้อยู่ครับ เอาละครับเทพนรงค์เร่งเครื่องเลยครับแม่ดับเครื่องชนเลยครับ

แกเสียดายครับทางด้านเพชรวินิต ต้องคว้าเชือกไว้ก่อนเลยครับเจ็บครับ พับในต้องบอกว่าเป็นห่อเลือดเลยครับ

เพชรวินิตโอ้โห

เป็นเทพนรงศิษย์นายกศิริชัยครับ
เป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปได้ในยกที่สามครับ
พอมีอาการปั๊บนี่แกปรีเข้าใส่ทันทีเลยครับเทพนรงค์
ต้องตัดสินใจนับและนี่เป็นนับที่สองครับ

ดูแล้วนี่เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ถึงแม้ว่าจะดีดตัวเด้งขึ้นมาแต่ว่าตัวเองเจ็บ
เทพนรงค์นายกสิริชัย